อีกครั้งนะคะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ

จบแล้วใช่ไหมครับเราเจอคนร้ายอยู่จุดไหนครับพี่ตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไป

คุณผู้ชมครับทางผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์จบเรียบร้อยแล้วนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ท่านยืนยันกับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าสถาน
ทั้งหมดนั้นจบลงแล้วรายละเอียดทั้งหมดนั้นเนี่ยสามารถสอบถามได้
กับท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ที่จะเดินทางมาสิบนาฬิกาของวันนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ย
พบตรจะเดินทางไปรอรับทางตัวของรองนายกรัฐมนตรี
รวมถึงนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาถึงนะครับทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นสดๆณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะนั่นคือสถานการณ์ล่าสุด
เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปบัญชาการสถานการณ์ทั้งหมด
ที่พูดออกมาผ่านไมค์จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทุกอย่างจบแล้ว จบแล้ว
ค่ะนะฮะก็คือคนร้ายถูกวิสามันแล้ว
แต่ว่าถ้าจะถามอะไรเดี๋ยวรอถามท่านนายกเดี๋ยวมาแถลงข่าวสิบโมง
คือเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากทาง
เผยว่าเดี๋ยวทางท่านนายกรัฐมนตรี

ด้วยอากาศยานไปที่โคราชเพื่อที่จะไปเยี่ยมผู้ป่วย
ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงในครั้งนี้
พร้อมกับรับทราบสรุปสถานการณ์แล้วก็เตรียมให้กำลังใจ
เยี่ยมให้กำลังใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากท่านนายกลงพื้นที่แล้ว
คุณผู้ชมเห็นเวลาข้างเราเนี่ยนะฮะ
ภารกิจนี้จบลงทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาที ค่ะ